คุณผู้ชมมาดูที่เป็นประเด็นหน้าหนึ่งสิบพิม
ใช่ค่ะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจ

และมีภาพของผู้ใหญ่บ้านใจเด็ดรายนี้ด้วยนะคะ
ก็คือนางสาวพรนิพาคงใหญ่
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
แล้วก็บ้านหลังนี้แหละฮะเป็นบ้านที่เกิดเหตุเจ้าโจร
ก็เลือกจริงนะไปขโมยของที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
คือเขาเลือกอาจจะเป็นเพราะว่ามองว่าเป็นผู้หญิงที่อยู่คนเดียว
เขาก็เลยตัดสินใจแต่เขาคิดผิดค่ะ
โจรคิดผิดนะคะเพราะว่า
นี่แหละค่ะถือว่าเป็นผู้หญิงใจเด็ด
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านใจเด็ดด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ก็คือนางสาวพรนิพาเนี่ยนะคะซึ่งอยากฟังเขาเล่ามากกว่า
อยากฟัง เขาเล่าค่อนข้างยาว
เดี๋ยวไปฟังเขา ใช่ค่ะ ฟังช่วงเหตุการณ์เลยนะ นะครับ ทางด้านหลังก็คือขึ้นมาบนหลังคาแล้วก็งัดหน้าต่างเข้ามาซึ่งเราไม่มีเหล็กดัด มันก็มาถึงมันก็กด

ตรงไหนให้บอกแล้วก็มัดมัดมืออย่างนี้แล้วก็มัดเท้า ใช่แล้วก็บอก
มีทองอยู่แล้วเขาบอกมันก็เลยแล้วมันมันถามว่าปืนปืนอยู่ไหน
มีปืนเปล่า เราบอกว่าไม่มีปืนไม่มี มันก็
ออกบอกเพื่อนมันซึ่งเพื่อนมันอยู่ข้างนอก
เอาทองเอาอะไรใส่กระเป๋าข้างบนแล้วมันถามเงินเราบอกว่าเงินไม่มีเรามีอยู่ข้างล่างมันแค่ขายของอะไร มันก็ลงมาแล้ว
มันอยู่ข้างเราก็ไม่เห็นเราก็ไม่เห็นเราก็
แกะดิ้นจนเชือกหลุดแล้วก็แกะแล้วก็
มันก็วิ่งมันขึ้นมาจากข้างล่างแล้วมันได้เงินมาแล้ว
มันก็ขึ้นตรงมาหาเราแล้วซึ่งประตู
พอมันเปิดลงไปมันก็ไม่ได้ปิดมันลงไปเลย
พอเสร็จแล้วพอจังหวะที่เราเราก็อันนี้แล้วอะ
หลุดจากเชือกแล้วอะแล้วก็หยิบของซึ่งมันอยู่ที่เรานอนนี่แหละ
นอนทับอยู่คือเรานอนทับไว้แต่มันไม่ได้ไม่ได้รื้อตรงเราไง

พอช่วงจังหวะที่เราเสร็จเราก็เตรียมมันก็ขึ้นมาพอดีเลย
ตรงดิ่งมาเลยเราก็เลยป้องกันตัว ไปก่อนแล้ว สองนัด
เสร็จแล้วเราก็วิ่งออกเพราะว่าพอ

ห้องน้ำแล้วก็วิ่งออกพอวิ่งออกเสร็จแล้วก็มันก็วิ่งย้อนเข้ามาออกทางเดิม ออกทางหน้าต่างที่มันเข้า
เป็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ของเมื่อวานนี้
เช้าวันที่สิบธันวาคมผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านคนเดียว
นอนอยู่ในห้องแล้วก็โจรสองคนเข้ามาทางด้านหลัง
ปีนขึ้นมานะครับเข้ามาในห้องนะครับ
แล้วก็คนหนึ่งเอาปืนมาด้วย
คือโจรคนหนึ่งมีปืนเอามาเจาะศีรษะนะครับ

แล้วก็คนที่ถือปืนนะครับให้คนที่ถือมีดเนี่ย
มัดมือมัดเท้าผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็พยายามที่จะถามหาทรัพย์สินต่าง
รวมถึงถามว่าปืนอยู่ไหน
อันนี้แปลกอันนี้ที่สงสัยว่า
คนร้ายรู้ได้ยังไงว่าผู้ใหญ่บ้านมีปืนเก้ามมอยู่

เอ้าเขาบอกว่ามีเขาบอกว่ามีคำว่าเขาเนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านยืนยันไม่มีปืนไม่มีปืน

ก็ลงไปค้นหาทรัพย์สินด้านล่าง

อยู่ข้างล่างก็เจอทรัพย์สินบางส่วนจริง
คนมีมีดก็ยังจี้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ข้างบน

ค่อยแกะเชือกแกะเชือกตัวเองออก
แล้วก็คนมีปืนเดินขึ้นมาบนห้องพอดี ใช่

เพราะเห็นผู้ใหญ่บ้านแก้มือได้แล้วใช่ไหม

และถูกมัดตัวก็คือมัดอยู่บนเตียง
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยใช้มือซึ่งเอื้อมมาจากด้านหลังเนี่ย
หยิบปืนอยู่ใต้หมอนของตัวเอง

ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนผู้ใหญ่ไม่บอก

มีสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นราคา

ตำรวจภูทรแสวงหาก็เข้าไปตรวจสอบ

ก็ไปพบคราบเลือดของคนร้าย

ซึ่งคนร้ายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์

ว่าโรงพยาบาลไหนมีคนเข้ามา

แต่ลูกบ้านลูกบ้านของผู้ใหญ่บอกโอ้โหผู้ใหญ่จริงเป็นคนใจเด็ด

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามที่ตำบลบ้านพรานนะครับที่จังหวัดอะไรนะ

ตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านบอกว่านอกจากใจเด็ดแล้ว
พูดถึงผู้หญิงกับเรื่องของปืนมาเข้ากันได้ยังไง
ผู้ใหญ่บ้านนี้เคยอบรมเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนจากกรมการปกครอง

ก็ต้องดูว่าโจรเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวแล้วรู้ว่าผู้ใหญ่มีปืนหรือเปล่า